สองฝั่งแม่น้ำก็ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้น

ชาวบ้านกังวลว่าจะเกิดน้ำท่วมใหญ่ซ้ำรอยหรือเปล่า

ไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดกันนะครับกับคุณพัชรพลลั่นธมเหลือง
รายงานมาจากอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
ครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ระดับน้ำในพื้นที่บริเวณนี้เพิ่มขึ้นจากช่วงคืนที่ผ่านมา
บางจุดจากที่เราสำรวจดูนะครับลึกเกือบสามเมตร
ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เลยมีการประชุมกัน
เพื่อเตรียมรับมือกันอย่างเต็มที่ครับ
สถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ขณะนี้ในอำเภอเสนาได้รับผลกระทบจำนวน เก้า ตำบล หกสิบเจ็ด หมู่บ้าน
เดือดร้อน ห้าพัน ครัวเรือน ระดับน้ำเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่มายังตำบลหัวเวียง
อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งบริเวณนี้ได้รับผลกระทบจากมวลน้ำที่ถูกส่งมาจากเขื่อนเจ้าพญา
ระดับน้ำช่วงคืนที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นจากเดิมอีกกว่า ยี่สิบ เซนติเมตร
มีจุดที่น้ำลึกสุดอยู่ประมาณสามสิบเมตรด้วยกันครับ ขออภัยครับสามเมตรด้วยกันครับ
ถูกน้ำท่วมแล้วและมีแนวโน้มว่าความเสียหายจะเพิ่มขึ้นอีก
ทางหน่วยงานในพื้นที่จึงได้มีการสั่งการทำคันกั้นน้ำ
แต่ก็ต้องรอดูสถานการณ์ว่ามวลน้ำจะมาเพิ่มเติมอีกหรือไม่
นายอัชยุทธ์อเนกลาบรองนายกเทศบาลตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาให้ข้อมูลว่า
หน่วยงานได้เตรียมความพร้อมรับมืออย่างเต็มที่
อีกทั้งอยากให้ประชาชนยกของขึ้นที่สูง
เนื่องจากไม่ทราบว่ามวลน้ำจะเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่
เพราะกลัวว่าถ้าติดติดกันหลายๆวันเขาจะย้ายของไม่ทัน นะครับแต่ตอนนี้ก็คือเริ่มเริ่มอยู่ตัว ถ้าถ้าไม่มี พายุหรืออะไรมากระทบให้ให้ปริมาณน้ำเนี่ยมาทีนึงวันละสิบห้าเซนสามสิบเซนอย่างเงี้ยผมชาวบ้านเขาก็ยัง ยังพอแต่ว่าความเดือดร้อนเนี่ยมี
จะทำให้ชุมชนของพวกเขาเกิดน้ำท่วมใหญ่เหมือนปี สองพันห้า
ซึ่งชาวบ้านก็ได้แต่หวังเอาไว้ว่าน้ำจะลดลงโดยเร็ว
ก็ธรรมดามันก็ไม่มากนะฮะตอนนี้มันท่วมเกินนี่
และจะแจ้งข่าวสารเกี่ยวกับระดับน้ำ
ให้ประชาชนได้รับทราบตลอดทั้งวัน
ในช่วงบ่ายวันนี้นะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวี

จะไปดูว่าพวกเขาได้รับความเดือดร้อนอย่างไร

เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
พัชรพลลั่นธมเหลืองข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ